ดอกไม้สวยๆแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะคะไม่ได้พาไปถ่ายรูป ไม่ได้พาไปเที่ยวคาเฟ่ แต่เราพาไปที่บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่แปดบ้านอมฤตตำบลลานดอกไม้อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร ที่นี่เขาทำอะไรรู้ไหม คะ ทำสวน สวนคุณนายตื่นสาครับอ้าว อ้าว อ่าฮะ ทำ อะไรครับ ฮะ เฮ้ย ย และคุณนายแหวนเพชรให้นัก

เป็นของคุณครูพัชรีทองคำอายุห้าสิบเก้าปี เขาเป็นเจ้าของสวนนี่แหละค่ะ รองรับงาน เกษียณการเกษียณของ
คุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาอยากใช้เวลาว่างจากการสอนหนังสือนะ
มาสร้างรายได้เสริมเอาไว้แบบรองรับช่วงเกษียณอายุอะไรประมาณนี้ในอนาคตนะคะ
ก็คือหันมาปลูกดอกไม้ขาย
พอดีว่าลูกเขยของเขาเรียนจบทางด้านการเกษตรมา
รวมถึงการดูโซเชียลต่างแล้วก็พบว่า
มีการซื้อพันธุ์คุณนายตื่นสายกับคุณนายแหวนเพชรมา
แล้วก็มาเพาะขายมาปลูกขายกัน
ก็เลยไปซื้อต้นกล้าแล้วมาทดลองปลูกดู
จนสามารถขยายพันธุ์ได้จำนวนมากแบบที่เห็นเต็มสวนนะคะ
แล้วก็ทำการส่งขายสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
กับครอบครัวเป็นอย่างดี อันนี้ส่งขายด้วยนะไม่ใช่มาให้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะ

เขาปลูกเพื่อส่งขายส่วนที่เปิดให้คนเข้ามาชมสวนได้ฟรีฟรี

แล้วก็ดีด้วยจะได้เป็นการเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามาดู
ถ้าชอบก็จะได้มาอุดหนุนมาซื้อแล้วก็ดูต้นไม้กันง่ายขึ้น
บางคนแบบว่ามาดูเห็นทางภาพอาจจะไม่สวย
พอมาดูถึงสถานที่แล้วสวยอยากได้กลับไปปลูกที่บ้าน
ก็เลยแบบเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่สามารถมาซื้อถึงสวนได้เลยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะคะใครที่อยากจะอุดหนุนไปกันได้เลยมันได้แล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ใครอยากจะสั่งซื้อ
หรือว่าติดต่อสอบถามวิธีการปลูกอะไรแบบนี้นะคะ
คุณครูเขาให้คำแนะนำได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทาง
ในการสร้างอาชีพเสริมหรือว่ารายได้เสริมที่ปังนะคะ
ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะอย่างที่บอกไปว่า
ยุคนี้สมัยนี้คนเราอาจจะไม่ได้ทำงานแค่อาชีพเดียว
บางคนอาจทำสองบางคนมากทำได้สามเลยนะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแล้วก็ต้องอยู่ที่ว่า
เราชอบอะไรอยากทำอะไรด้วย
เราชอบอะไรเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ออกมาดีค่ะ